ช่วงนี้พาไปดูอีกที่หนึ่งเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย

เป็นนาข้าวสีชมพู

ไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินเหรอ
นาข้าวสีชมพูตึง
ทำไมมันเป็นสีชมพูคะคุณ

ที่อยู่ในไร่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ก็กลายเป็นนาข้าวเอ็กซ์เมน
ยากอีกเออ

คุณผู้ชมจะเข้าใจไหมแบบเอ็กซ์เมนคืออะไร

ผมบอกไงว่ามันเป็นนาข้าวที่เขาเอาข้าวที่มันกลายพันธุ์จริงของข้าวไรซ์เบอรี่มาปลูก
คือเรื่องของเรื่องมันเหมือนเป็นสิ่งที่เจอโดยบังเอิญ
เพราะว่าอะไรเจ้าของพื้นที่ไร่นี้ก็คือคุณจตุรงชมภูสา
นี่เขาชี้ให้นักข่าวดูเลยนะ

คือแกน่ะเจ้าของที่เนี่ยเขาจบด้านสัตวแพทยศาสตร์
ขออภัยขออภัยจบด้านสัตวศาสตร์
คนละสาขากันด้านสัตวศาสตร์และอีกสาขาคือการจัดการ
แล้วแกจบปริญญาสองใบนะครับ

จบมาพับก็ทำงานประจำแต่ทำไปทำมารู้สึกให้มันไม่ใช่

เอาดีกับอาชีพการทำนาเรียนรู้ถึงวิธีการทำนา
หลังจากนำมาปลูกนะครับ พบว่าต้นพันธุ์ข้าวสีชมพูมันขึ้นแซม
ตอนแรกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจดูหน่อยแบบนี้มันผิดสังเกตนะ
ไอ้ข้าวสีชมพูมันขึ้นมาได้ยังไง ผิดปกติเป็นโรคเป็นอะไรไหม
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเฮ้ยงั้นถอนทิ้งไปเลยดีกว่า ถอนทิ้งไปเลยถอนทิ้งไปเลย
แต่ว่าคุณพี่จตุรงแกไม่ถอนแกไม่ได้คิดอย่างนั้น
แกเอากลับไปแล้วไปปลูกต่อแล้วไปทำการขยายพันธุ์ต่อเรื่อย
จนเต็มพื้นที่นาตรงนี้ เห็นไหมมันตัดกันพอดีสีเขียวกับสีชมพู
ก็เลยได้พื้นที่นาเป็นสีชมพู
ว้าวเก๋ไก่เนอะชื่อเพราะด้วย
แปลเป็นไทยก็ข้าวนารีสีชมพู
เชียวคุณชนะ ไม่ธรรมดา

หลายคนงงและไอ้ข้าวสีชมพูเนี่ย

คุณภาพเป็นอย่างไรแต่เมื่อปลูกเสร็จแล้ว
เพื่อมาคัดแยกแล้วก็ทดลองปลูกต่อไปเรื่อย
แล้วเชื่อว่าจะสามารถนำมารับประทานได้ด้วย
ก็ใครที่สนใจนะครับต้นข้าวสีชมพูแบบนี้แวะไปชมก่อนแล้วกัน
ที่บ้านในไร่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
หรือว่าสนใจมากลองโทรไปสอบถามคุณพี่แกดู
พี่จตุรงแกพร้อมตอบทุกคำถาม
หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นให้แล้วนะครับ
ศูนย์ เก้า หก หก หก เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า ว้าวอันนี้ตอนนี้ข่าวนี้กำลังโด่งดัง
แล้วก็เป็นที่แชร์แพร่หลายกันในโลกโซเชียลมาก
แต่คนเขาสนใจเยอะเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเนอะ

เรื่องคุณภาพของข้าวพันธุ์สีชมพูแบบนี้

ใช่แล้วก็ในอนาคตทานได้หรือเปล่าเนอะ

แต่ข้าวที่จะพาไปดูนี่ทานได้แน่นอน